คุณผู้ชมคะมาพูดถึงอาชีพสับปะเหลอกันนิดนึง
คือจำได้ใช่ไหมคะในช่วงโควิดสิบเก้าหนัก
แล้วคนเสียชีวิตเยอะเราพูดถึงอาชีพนี้เยอะ
หนักคือบุคลากรการแพทย์คือด่านหน้าเนอะ
ปะเหลอบอกว่าให้ความสำคัญกับเราด้วยนะเพราะเราคือด่านสุดท้ายในการชาปนกิจ

คุณผู้ชมคะเลยอยากให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกับสัปเหร่อคนนี้นะคะ

เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการสับปะเหลออะเดี๋ยวลองดูค่ะ
วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะมีเผาศพเมื่อวานก็จัดการไปหนึ่งท่านที่เตาอันนี้นะคะเตา
ก็ยังร้อนอยู่ ตอนนี้แล้วก็ จะ
วันนี้ไปเผาศพมาเหมือนกันนะคะไปเผาที่วัดฝั่งอนุมาแต่ว่าใส่ชุดดำเรียบร้อย
จะได้เปื้องเครื่องก่อนกำลังผูกผ้าเมนอยู่
เป็นสับปะเหร่อเนี่ยเป็นมาแต่เด็กๆแล้ว เจ้าที่เนี่ยเขาก็จะเอ็นดูตุ๊ดนะ นี่นะคะ เราต้องค่อยเทอย่างนี้นะ มันก็
คือหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็ไปแสดงความคิดเห็นว่าเออเราบางทีพูดถึงอาชีพสัปเหร่อน่าจะ
ยังแบบอายุน้อยแล้วก็เธอก็น่ารักโพสต์คลิป how to วิธีการเป็นสับปะเลออะไรแบบนี้ค่ะ คนไปดูคลิป